ใครอยากจะไปถ่ายรูปในบรรยากาศคาเฟ่
ที่ดูเหมือนฤดูใบไม้ผลิในต่างแดน
แล้วก็แนะนำที่นี่เลยค่ะ

ก็บอกว่าเป็นที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า

แต่เห็นใบเมเปิ้ลแบบนี้แล้วอุ๊ยนึกว่าอยู่แคนาดา
จริงมันอยู่ประเทศไทยเรานี่แหละค่ะ
อยู่ที่ตำบลเนินเพิ่มอำเภอนครไทยจังหวัดพิสุนุโลกนะคะ

คุณยายคุณย่าคุณป้าคุณน้าคุณอาเนี่ย
ถ่ายรูปกับใบเมเปิ้ลกันสวยครับ
สวยงามกันแบบนี้เป็นความงามตามธรรมชาติ
จริงใบเมเปิ้ลเนี่ยนะคะเราเรียกกันแบบเป็นเหมือนกับคุ้นเคยมากกว่าเนาะ
จริงเขามีชื่อของเขานะเขามีชื่อของเขา
ซึ่งทางหน่วยพิทักษ์น้ำตกหมันแดงที่ทำการดูแลพื้นที่แห่งนี้นะคะ
บอกว่าแต่ละวันจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมความงามของใบเมเปิ้ลต้นเมเปิ้ลเนี่ยกันมากมาย
โดยเฉพาะช่วงที่มันกำลังเปลี่ยนสีผัดใบเป็นสีเหลืองสีแดงและสีส้มนี่แหละ
มันก็จะล่วงลงมาแบบนี้ เป็นไม้สวยต่างประเทศอะ
มันสวยนะ สวยจริงเนอะนะคะอีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าช่วงเนี้ยค่ะมันเป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้ว
ก่อนที่ใบเมเปิ้ลนั้นมันจะร่วงหมดเออนะคะพอใบมันร่วงลงมาปุ๊บมันก็เหมือนเป็นพรมสีแดงอะ
คุณก็ได้ฟิลของการถ่ายภาพบางคนลงทุนลงไปนอนกับพื้นเลย
แล้วก็ถ่ายภาพจากมุมบนลงมา เหมือนนอนบนแบบพื้นสีแดง
คุณดูเอาเนี่ยกองใบเมเปิ้ลเนี่ย สวย สวยขนาด
ก็เอาเป็นว่าใครอยากจะไปโพสต์ผ้าท่าสวยแบบนี้
กับใบเมเปิ้ลรีบไปในช่วงนี้นะคะ
ก่อนที่มันจะเปลี่ยนสีไปอีกสีหนึ่ง
แล้วก็ก่อนที่พิศนุโลกจะร้อนกว่านี้
ต้องยอมรับนะพิศนุโลกบ้านผมส่วนใหญ่จะออกไปในทางร้อน

แต่ก็ด้วยแต่พิศนุโลกจะค่อนข้างร้อนนิดนึง

บรรยากาศดีถ่ายรูปสวยแวะเวียนไปเที่ยวกันนะคะ